แต่ตอนนั้นมันมีอยู่สองเจ้า
คืออย่างนี้ลูกเทพเนี่ยตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสับสน
ผมขออธิบายอย่างนี้แล้วกันเขาจะมีสองสาย
ก็คือเอาดินเจ็ดป่าช้านะครับเอาเส้นผมจากผีตายโหง ที่ออกรายการมูไน
แล้วก็บรรจุในขวดแล้วก็จะฝังไปข้างหลังตุ๊กตานะครับแล้วก็บริกรรมปลูกเสก
อันนี้เขาเรียกลูกเทพลักษณะเป็นอีกสายหนึ่ง

ก็คือจะไม่มีการฝังเส้นผมไม่มีการฝังดินอะไร
แต่จะใช้วิธีให้พระเนี่ยปลุกเสก

ผมก็ถามมาแล้วว่าทำอย่างนี้ทำไม
เขาก็บอกผมบอกว่าเจ้าของลูกเทพนะ
เขาบอกผมว่าก็เหมือนแบบที่คุณมีรถ
แล้วเอารถเนี่ยไปให้พระเจิมไง

เออรถเป็นไงเหนื่อยไหมวิ่งไปเหนื่อยไหม

ใบหนึ่งนางก็จะใส่เอ้ยเขาก็จะไว้ใส่
ของใช้ของเขานึกออกป่ะ คุณมาไม่มีสิทธิ์

วันนี้เขาขายตัวเครื่องบินวันแรกมีคนซื้อสี่สิบใบนะ

พอดีอย่างนี้ที่เราจะพูดถึงเรื่องตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยนะฮะ

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ได้มีการลงแล้ว
ว่าตอนนี้ทางสายการบิน

เปิดให้ซื้อตัวเครื่องบินให้กับลูกเทพแล้ว
เท่านั้นยังไม่พอในธุรกิจอันใหม่

อนุบาลลูกเทพเนอร์เซอรี่ลูกเทพ

ทำไม
คุณ อย่า

คือจะมีรับจ้างสอนพิเศษลูกเทพ

ต่อ ไม่ใช่ ไปประกวดนางงาม
มีวิชาสวดมนต์เสริมบารมีให้ลูกเทพ อืม
ซึ่งเขาเชื่อว่าลูกเทพมันก็เหมือนกุมารทอง
ที่คนเขาอุ้มกันอยู่เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าคือเหมือนกุมารทอง
ยิ่งคุณเลี้ยงดีเขาก็ให้คุณ
แต่ทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าตุ๊กตาตัวนี้มีชีวิต

โถหนุ่ม
นครชัยแอร์เขาเปิดให้ตีตัวขึ้นรถทัวร์แล้วนะ
มันไปกันใหญ่มากตอนนั้นรายการมูไนท์เนี่ย
เอามาเอามาสัมภาษณ์ก็เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่ง

คนด่าว่าทำอะไร

ปลุกเสกหนักกันขนาดนี้เลยอะดูดิ ว้าย

นี่เดี๋ยวสิ ดูดิ ที่ไหนอะ
เห็นไหมปลูกเสกกันขนาดนี้เลยไงล่ะ
แสนดีก็มีตุ๊กตาลูกเทพนะชื่อมายู

เป็นไรอะคันหลังอะไรนะมาเกาอะไร
กันตรงนี้แองจี้โพลิพัสเชิญ

ขอไปทางไทยรัฐออนไลน์บ้างดีกว่าว่า

อย่างแรกสายการบินไทยสมายที่คุณพูด

เวลาเอาเข้าไปนี่ก็ถือว่าเป็นสัมภาระ สัมภาระ

ก็ไม่ได้หรือไอ้ข้างใต้เบาะเขาไม่ให้

ซื้อตัวลูกเทพเลยรัดเข็มขัด

ด่าก็จะให้ลูกเทพมาหักคอคุณ

เร็ว ใครใครเลี้ยงควายธนู

หนุ่มไปเอากุมารทองใส่รถแล้วนี่สองตัว

ล่าสุดมูไนท์เอาควายธนูมาก็จะเอาอีก

คุณอ่านไปผมจะหาของคุณหนิงปณิตาให้ดูลูกเทพเขา

ข้อคิดเห็นจากสำนักกรมตำรวจ

จะไม่สามารถนั่งแถวต่อไปนี้ได้

พอเข้าใจว่าไอ้ที่นั่งฉุกเฉินเนี่ย

มันก็เหมือนกับกระเป๋าตัวหนึ่งเหมือนเหมือนสัมภาระอันหนึ่ง
ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่นั่งฉุกเฉิน
เขาจะต้องการให้โล่งที่สุดเผื่อมีอะไรฉุกเฉิน

หนุ่มอย่าเลวนึกออกไหม
แล้วก็ไม่สามารถนั่งแถวสามสิบ
ซึ่งสงวนไว้สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ

ผู้โดยสารที่ซื้อที่นั่งเพิ่มสำหรับตุ๊กตาลูกเทพ

นะแล้วก็เครื่องดื่มตะ

กูจะกัดซ้ำเลย

กรุณารัดเข็มขัด safety belt ไว้ด้วย
นครชัยเอค่ะนี่นครชัยแอร์

และให้บริการตุ๊กตาลูกเทพ
ขึ้นรถโดยสารนครชัยแอร์พร้อมบริการ

คุณมีชื่อติดว่าเลี้ยงด้วยเนี่ยของคุณหนิงปณิตา

นะครับนี่นี่ของคุณหนิง

ตัวนี้ ไหน ลูกเทพเทพ น่าจะเป็นเทพโพงามเนี่ย

ลูกค้าที่ต้องการเดินทาง
ตุ๊กตาลูกเทพไปยังทุกเส้นทางของบริษัท
เนี่ย ให้พนักงานทุกคน
ให้บริการตุ๊กตาลูกเทพเหมือนผู้โดยสารมีชีวิตหนึ่งคน
หนักไหมล่ะ ต้องคุยไหมอย่างนี้แอร์ต้องคุยกับลูกเทพไหม

ฉันกำลังคิดว่า เราเป็นอะไรกันอยู่เหรอ
แต่รู้สึกว่าจะมีอีกมุมหนึ่งเขาก็บอกว่า
การที่จะให้ลูกเทพเนี่ยเหมือนกับซื้อกันไปได้มันเป็นช่องว่างคือ

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาเนี่ยผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติเนี่ยพบตรก็ได้กล่าวกระแสของตุ๊กตาลูกเทพ
โดยล่าสุดเนี่ยสายการบินบางแห่งก็ได้เปิดสายตัวใช่ไหม
ที่นั่งของตุ๊กตาลูกเทพไปแล้วเนี่ย
ตรงนี้ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ

แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่ามันไม่เหมาะที่จะเอาตุ๊กตาลูกเทพขึ้นเครื่องบิน
เพราะอะไรรู้ไหมตุ๊กตา

เพราะว่ากลุ่มมิจฉาชีพอาจฉวยโอกาสใช้เป็นช่อง ทางในการ ซุกซ่อนยาเสพติดอืม จริง
หรือสิ่งผิดกฎหมายมากับตุ๊กตาดังกล่าวได้
จึงสั่งการให้ตำรวจตามด่าน
เชิญคนที่บูชารับยาช่องห้าข่าว

หัวเราะหนุ่มอย่าหนุ่มอย่าแอปใช่ไหม เมื่อกี้หัวเราะทำไม ไม่ได้หัวเราะ
อ้าว สั่ง การให้ตำรวจเนี่ยตามด่านตรวจเนี่ยไม่ประมาทนะฮะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตา ผมแค่ยิ้ม ยิ้ม
เพราะว่าในอดีตก็เคยมีการซุกซ่อนยาเสพติดในตุ๊กตาด้วย
ขณะเดียวกันการนำตุ๊กตาลูกเทพขึ้นเครื่องบินไปถึงแม้จะเสียค่าโดยสารก็ตามเถอะนะ
ต้องเอ็กซเร ย์ แต่ก็ อยากที่จะให้คำนึงถึงคนนั่งข้างๆเขาจะรู้สึกยังไง
ตนเข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นสิทธิ์
แต่ว่าอยากให้เคารพสิทธิ์ของผู้โดยสารคนอื่นด้วย
ล่าสุดเนี่ยนะเครื่องบินก็ได้นำตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยนะ

ต่อไปก็จะไปนู่นเลยเมลิเกตำรวจ

ฮอตพอตบุฟเฟ่ออกมาแล้วโปรโมชั่นลูกเทพว่ะ

แค่ควรตักให้พอลูกเทพกินพอดีพอดี

ว่าจะต้องมีระเบียบวิธีนั่นก็คือลูกเทพต้องตอบคำถาม
แล้วก็ทำการบ้านส่งเหมือนนักศึกษา แล้วครูจะคุยกับลูกเทพรู้เรื่องเหรอ

เสร็จแล้วพอเขาให้การบ้านให้งานทำเนี่ย
นะแล้วก็เสนอในที่ประชุมนะ
วิชาการระดับชาติแล้วก็ระดับนานาชาติด้วย

นักศึกษาฉันบอกว่าอีนักศึกษามีอะไรไหม ห้ามพูดอีห้ามพูดละวะ ผมขอให้กสท นี่
ชลากคุณสองคนไปเคลียร์ จ้าอีกคนดี ก็เท่ากับ

ไปพร้อมกับเจ็ดช่องเดียวคืนคืน ไอ้บ้า
มันก็ไปประชุมนักศึกษาเนี่ยมันก็จะต้องทำ

ต้องสองอัน ก็ครูเขาทำ
โทษไง เอองั้นอยากเอามาก็ต้องทำสิ

ลูกเทพที่มีล็อบสเตอร์มีกุ้งหอยปูปลาอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าถ้าสมมุติเอาลูกเทพเข้าไปแล้วมีคนไปขอถ่าย

ควรจะขออนุญาตลูกเทพก่อน
เนื่องจากเป็นการละเมิดสิทธิลูกเทพว่ะ

ลูกเทพมีชีวิตและจิตใจเหมือนคนทั่วไปการล้อเลียนขบขัน
อาจจะทำให้ลูกเทพสะเทือนใจได้ว่ะคุณนายม้า

กรุณาปฏิบัติต่อลูกเทพเหมือนเด็กน้อยน่ารักคนหนึ่งนะคะ
ร้านอาหารนี้บุฟเฟ่ลูกเทพอิ่มไม่อั้น

อีบลายอีตุ๊กตาบลาย หายไป ไหนแล้วล่ะ ถาม ชมพู่สิยังไม่จบ

ทุนเรียนภาษาเกาหลีฟรีสำหรับน้องลูกเทพ

มันเป็นทุนเรียนภาษาเกาหลีฟรีสำหรับน้องลูกเทพ
เตรียมความพร้อมสำหรับไม่ว่าคุณจะพาลูกเทพไปเกาหลี
พาไปคอนเสิร์ตไปดูธุรกิจเกาหลีไหม

หรือจะหาแฟนเกาหลีให้ลูกเทพ

ทุกครั้งที่ลูกเทพมาเรียนภาษาเกาหลี

ผู้ปกครองจะต้องชำระค่าเรียนด้วย
เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาลูกเทพ
ลูกเทพชำระชำระเต็มนะนะฮะ
สนใจทุนเรียนเกาหลีลูกเทพ

ลูกเทพก็นั่งครูเขาก็สอนของเขาไป

เดี๋ยวก็ให้มันไปพูดกันเองสิเดี๋ยวให้มันพูดกันเองกับอีนักศึกษา

รับสอนกราฟิกให้ลูกเทพ
จบคอร์สสามารถรับงานฟรีแลนซ์ได้ทันที
การันตีรายได้สนใจ inbox ก็มาค่ะ

ลูกเทพไปทำงานได้ด้วยเดี๋ยวนี้ ไม่ก็ได้
ก็นี่ไงก็จะกะสอนบุคลิกภาพเนี่ย
อากาศเมืองไทยอ่ะ

แล้วนับภาษาอะไรกับคนล่ะ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวลูกเทพจะมาต้องมาหักคอคุณ

ฉันเป็นคนที่ทำให้ลูกเทพดังไม่มีสิทธิ์มาหักคอฉันอีบ้า
ในตำรวจยังพูดเลยบอกว่าผมไม่รู้นะว่าตุ๊กตาตัวละเท่าไหร่นะ
แต่มีที่มาอย่างไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าพระเองก็ยังไม่เห็นด้วยเลย
เอาเงินไปทำบุญเสียยังจะดีสักกว่า
แต่ก็เข้าใจว่าเป็นสิทธิ์แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ผมคิดว่าไม่ควรที่จะละเมิดสิทธิ์ของเขานะ
แต่ผมมองว่าไม่เหมาะสมเหมือนกุมารทองหรือธรรมก๊อตจิในสมัยก่อน
อุ้ยแต่มาก็จีนานมากเลยตั้งแต่สมัยเรียนหนังสืออะ
ไม่เราอาจจะพูดจริงนะมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละเขาอยากจะ

แต่ส่วนตัวคงไม่เลี้ยงผมไม่เลี้ยงหรอก

อ๋อตุ๊กตาบาร์บี้สวยมากนะ
เป็นอะไรอะพี่เสียงพี่แมนมากเลยนะ
ไอ้บ้า บ้าตุ๊กตาบาร์บี้สวยนะ เป็นอะไรอะ
ยังไงนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ คุณจะพูดอะไร ฮะ ขึ้นรถไฟฟ้า
เราไปดูสิเดี๋ยววันหลังฉันจะชวนเธอขึ้นไปแล้วแต่แต่อย่ายืนใกล้กันนะยืนห่างกันนะ
แล้วเธอสังเกตพฤติกรรม ตุ๊กตาลูกเทพขี้ตกลงมาหรือไง
ใช่ คนอะฉันชอบไปยืนไปแอบดูคนเพราะเราจะนั่งรถไฟฟ้าเนี่ย
จากพารากอนเซ็นทรัลเอมบาซี่ก็จะขับอย่างนี้เชื่อไหม
คนมาโดนเออจะได้แล้ว จะเซ็ทำไม จะเซ็ทำไมคุณรู้ไหมเนี่ยตอนนี้หมดรายการแล้ว พอเราคุย แล้วยังไง แล้วยังไง พูดสิ
ลาคนไปโดนตุ๊กตาแล้วคนแทบจะตีกันนะอย่ามาโดนลูกฉันอย่ามาโดนลูกฉันอย่างนี้จริง
เออปล่อยไปเถอะเดี๋ยวมันก็เลิกเองแหละ ไม่นานเท่า ไหร่หรอก เอา โอเค